ห้องข่าวหัวเขียวเนี่ยเราเล่าไปแล้วข่าวเช้า
เลื่อนดูดขาผู้โดยสารขาดครับ วันนี้เชื่อ
เลื่อนหรือว่าบันไดเลื่อนจะโล่ง
จะหวัดเสี่ยวไงเพราะว่าก็นึกถึงข่าวนี้ก็กลัว

พูดตรงเลยว่าถ้าเลือกได้ในวันสองวันนี้นะ
ถ้าไปเจอระหว่างทางเลื่อนบันไดเลื่อนกับเดินสักหน่อยนะ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันสะเทือนใจสะเทือนขวัญซะละเกินคุณผู้ชม
มาดูครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีภาพจริงในที่เกิดเหตุที่เห็นจัด

ล้อ อ่า เพราะว่าเพราะว่าล้อมันหายไปถูกไหม

มันต้องโดนไอ้สุดทางเลื่อนมันต้องโดนกระเป๋าก่อน
หลังจากนั้นน่าจะเป็นอะไรเป็นเท้าพี่เขา

โอ้โหคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ตัดขา

ยาวเลยหัวเข่ามาอีกก็ถึงต้นขาแหละ

ที่หมอหมอบอกว่าตัดดีกว่าใช่ไหม

ต้องตัดครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดเชื้อนะ
มาดูคำชี้แจงครับคุณผู้ชมครับ
นายการันธนกุลจีรพัฒน์ผู้อำนวยการท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง

แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ผู้โดยสารผู้หญิงท่านนี้อายุห้าสิบเจ็ดปี
จะไปนครศรีธรรมราชไปคนเดียว
ประสบอุบัติเหตุนะครับขณะเดินอยู่บนทางเลื่อน
ทำให้ขาซ้ายติดลงไปตั้งแต่
ผมว่าต้นขาหัวเข่ามันนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุทีมแพทย์ของสนามบินนะครับ
ได้รีบนำตัวผู้โดยสารส่งโรงพยาบาลภูมิพลทันที

ขาไม่สามารถต่อได้ครับ นะฮะ ผู้ป่วยเสียเลือดมากนะครับ
ต้องให้เลือดก่อน จากนั้นญาตินะครับจะขอย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
นะครับเบื้องต้นจากการดูแลสภาพจิตใจของผู้โดยสารพบว่า
ผู้โดยสารมีจิตใจที่เข้มแข็งพี่ผู้หญิงคนนั้น
เบื้องต้นท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองจะรับผิดชอบเต็มที่ในทุกกรณี
ส่วนค่าเยียวยาจะรอคุยกับทางญาติอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดมันค่อนข้างไกล
คุณผู้ชมแล้วมันไม่ใช่มันไม่ชัด จึงไม่สามารถตอบได้แน่ชัดว่า
อันนี้เป็นทาง ทางผอก็ชี้แจงนะ จึงไม่สามารถตอบได้แน่ชัดว่า
เกิดจากการสะดุดของผู้โดยสารหรือตัวทางเลื่อนสะดุด
ต้องรอตรวจสอบอย่างชัดเจนอีกครั้งแต่ยอมรับว่า
ทางเรื่องจุดเกิดเหตุนี้ถูกติดตั้งใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ใช้มาก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว มีการตรวจสภาพโดยโครงสร้าง นะครับ
ด้วยตาเปล่านะครับตรวจตรวจแบบรายวันรายเดือนรายปี
แม้ว่าจะติดตั้งมานานแล้วแต่ขอยืนยันว่าทางเลื่อนสามารถใช้งานได้ครับ
ที่พี่เบิร์ตบอกว่าตรวจสอบโครงสร้างด้วยตาเปล่า
คือหมายถึงมาดูว่าอะไรมันชำรุดหรือเปล่าแค่นั้นเลยใช่ไหม
ประจำวันไงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็จะเดินมาดูมาจับดู
ตรงไอ้ที่มือจับมีปัญหาไหมยางเลื่อนออกมาไหมนะครับ
เดินเดินดูบนทางเลื่อนเออมันใช้งานได้ดีไหม
ที่ผ่านมาใช้งานได้ ส่วนที่มีหลายคนสันนิษฐานว่าหวีหรือเปล่า ค่ะ
หวีคืออะไรนี่นี่หวีคือซี่ตรงเนี้ย อ่าเนี่ยเนี่ยหวีคือซี่ๆตรงเนี้ยนะ ที่มันแหว่งไปนะ
หวีของบันไดเลื่อนเนี่ยมันชำรุดหรือเปล่านะครับเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
ท่านผอระบุว่าจากการตรวจสภาพครั้งล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ย
สภาพอุปกรณ์รวมถึงหวีไม่มีการชำรุดนะครับไม่มีการชำรุดเลย ส่วนที่เห็นในภาพ
ในสื่อว่าหวีของบันไดเลื่อนมันหักนั้นคาดว่า ล้อของกระเป๋าเดินทางคงเข้าจะไปขัด
ไปงัดกับซี่หวีของบันไดเลื่อน จึงทำให้มันหักส่วนล้อกระเป๋าก็เลยลงไป ครับ
ติดใต้สายพานของทางเลื่อนฟังเสียงท่านผอครับ
ไม่ได้เปลี่ยนมัน ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ไปนะครับ แต่ ล้อชิ้นส่วนล้อเนี่ยหลุดไปสองอันเลย ชิ้น ส่วนอ่า
นะครับไปอยู่ข้างใต้แล้วก็ตัวซี่หวีบางซี่ที่ถูกงัดกันอยู่
ก็หลุดลงไปอยู่ข้างล่าง เวลาปกติทางเลื่อนอย่างเงี้ย
เราจะได้ยินคำว่าระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
คือตรงนี้เนี่ยมันคือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์แล้วว่า
ให้ให้ให้คนที่เดินอยู่เนี่ยระวังแล้วก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้วยไหมคะ
การเตือนใช่ค่ะ แล้ว เซ็นเซอร์เนี่ยเออมันทางรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์
เพราะมันใช้มันเป็นตัวเก่าที่ใช้มานานแล้ว
ประโยคสุดท้ายได้ยินชัดเลยนะรุ่น นี้ไม่มี เซ็นเซอร์ ไม่มี เซ็นเซอร์ อืม
คนนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายไฟฟ้าและเครื่องกล ท่านพูดถึงไอ้เซ็นเซอร์ที่ท่าน
ระบบเซ็นเซอร์บนทางเลื่อนเพิ่มเติมแบบนี้ระบบเซ็นเซอร์แบบเก่า
ระบบการทำงานเป็นการวัดความตึงของโซ่

อะหากว่ามีวัตถุที่เข้าไปขืนกับโซ่ของสายพาน

เฟตตี้ก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ

แบบใหม่เซ็นเซอร์จะอยู่ที่ซี่หวี

ถ้าหากว่าเกิดความผิดปกติตั้งแต่ซี่หวี

ต้องมีอะไรเข้าไปขืนกับโซ่ของสายพาน
ก็คือไป ขึงข้างล่างน้ำแข็ง ไปขึง ในที่ข้างล่างsafety เออมันถึงจะหยุด

แต่แบบใหม่เนี่ยถ้ามาติดแค่ข้างบนมันหยุดทำงานทันที
ใช่ไหมดอมพี่เข้าใจถูกไหม แบบใหม่จะหยุดเร็วกว่า
และอันนี้คือเป็นลักษณะที่เวลาเธอเข็นกระเป๋าสีชมพูไว้นั้นใช่ไหม
ลักษณะเข็นแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สองล้อคู่กันเนี่ย

ก็ไปชนปึ๊กไงแล้วงัดไงงัดแบบที่เขาบอก

สำหรับกรณีนี้ต้องกลับไปตรวจสอบว่า
มีอะไรไปกระแทกทำให้เป็นรูก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เนื่องจากว่ารูในลักษณะใหญ่ขนาดนี้หากมีอะไรเข้าไป

และกว่าจะตัดการทำงานนั้นก็ช้าลงไปด้วยครับ
สำหรับทางเลื่อนนะครับในท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
มียี่สิบตัวเป็นของใหม่หกเป็นของเก่าสิบสี่
เบื้องต้นสนามบินมีแผนที่จะเปลี่ยนนะครับ
มาอีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียวจะได้เปลี่ยนแล้ว
อีกปีกว่าครับนะอีกปีกว่า
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้คาดว่าจะเร่งของงบประมาณ
แล้วเปลี่ยนได้ในปีหน้าเลยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
อ๋อที่แรกจะเปลี่ยนหกแปด อ่าเบื้อง
เบื้องต้นได้สั่งยุติการใช้งานทางเลื่อน
เป็นการชั่วคราวเอาไว้ก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ก็เนี่ยที่บอกว่างดใช้งานชั่วคราวใช่ไหม
เพราะว่าคนที่ไปใช้บริการที่ดอนเมืองเนี่ย
คือก็จะเห็นแล้วเขาเอาผ้าขาวมาขึงเอาไว้
แล้วทางเลื่อนตรงนี้คนที่ผ่านไปเอาจริงก็สะเทือนใจ
แล้วก็กลัวเหมือนกันนะว่าเอ้ยเนี่ย
พอเห็นผ้าขาวคลุมนึกถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ

มีคนที่เขาไปใช้บริการที่ดอนเมืองเย็นเมื่อวาน
แล้วก็มีการเอาคลิปเนี่ยลงมาโพสต์คือเห็นไหมคะทางเลื่อนเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะถ้า
ส่วนบริเวณทางเลื่อนที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมาขึงเอาไว้

ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ ใครที่ไปที่ดอนเมืองอะค่ะเมื่อวานตอน
เย็นก็จะเห็น อาจจะไม่สะดวกสบายหน่อยต้องเดินเท้าเอา เดิน
เถอะ ครับ ใช่ เพราะเหตุการณ์มันก็เพิ่งเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่
ก่อนหน้านี้ย้อนไปหน่อยสามสิบกรกฎาหกสองก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเหมือน
กันนะคะ เละเลยอะ เละที่ว่าคือรองเท้านะคุณผู้ชมรองเท้า
ถูกดูดเข้าไปเละเลยคนที่ประสบเหตุคือคุณธนพัฒน์ก็เอา
เหตุการณ์ครั้งนั้นนะมารีโพสต์อีกรอบหนึ่งคุณธนพัฒน์เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยเดินเข้าทางเลื่อนปกติเลยแล้วจู่มันมีแรง
ดึงรองเท้า จากพื้นทางเลื่อนจนผมเนี่ยนะขยับขาไม่ได้พยายามอืม
จะดึงเท้าออกก็ดึงไม่ได้ คนที่ตามมาก็งงสิว่าอ้าวทำไมข้าง
ถึงหยุดเดินอะทำไมถึงไม่เดินต่อไปสุดท้ายคุณธนพัฒน์
ตัดสินใจถอดรองเท้าออกแล้วทันทีที่รองเท้าหลุดจากเท้านะ
มันถูกทางเลื่อนดูดหายวับไปเลยอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นพี่สาวของอืม
คุณธนพัฒน์เนี่ยก็เลยไปเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาปิดเพราะว่า
อย่างที่บอกไงอันนี้ก็คือตอนปีหกสองอะมันก็ยังไม่ได้แบบมี
เซ็นเซอร์ที่จะหยุด ดังนั้นก็ต้องไปเรียกเจ้าหน้าที่ให้มา
ปิดทางเลื่อนเพราะมันไม่ได้หยุดเองอะนะคะคุณธนพัฒน์บอก
ว่าส่วนหนึ่งอะถ้าเกิดมาจากรองเท้าของผมมันเป็นรอง
เท้ายางอาจจะถูกดูดเข้าทางเลื่อนเลื่อนได้ง่ายแต่สิ่งที่
สำคัญเลยนะความปลอดภัยของทางเลื่อนล่ะมีการมาปรับปรุง
อุปกรณ์ให้มันดีขึ้นมาตรวจตรามาซ่อมแซมไหม อยากให้เพิ่ม
ความรวดเร็วในการช่วยเหลือด้วยนะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์
อะไรแบบนี้อะเพราะว่าถ้าสมมุติเกิดเราเห็นแบบที่เมือง
นอกเวลาเกิดเหตุอะรอปภเขาอยู่ตรงจุดนั้นใช่ไหมเขาจะกดปุ่ม
ปิดบันไดเลื่อนหรือว่าทางเลื่อนแบบทันทีอะค่ะ ทีเนี้ยถามว่าหลัง
จากเกิดเหตุคุณธนพัฒน์ ทางสนามบินดูแลยังไงบ้างก็มีการเอา
กระเช้าซุปไก่เอาชุดของที่ระลึกผ้าห่มดอนเมืองแล้วก็มี
การจ่ายชดเชยค่ารองเท้าที่เสียหายมาให้แล้วก็แสดงความ
เสียใจคือคุณธนพัฒน์เขาก็แสดงความเสียใจแหละกับเหตุ
การณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้
มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ขึ้นอีกอะนะครับ ทีนี้คุณผู้ชม
คลิปภาพการทำงานของทางเลื่อนบันไดเลื่อนเนี่ยมาแชร์ให้คุณผู้
ชมได้ดูนะคะเนี่ยให้คุณผู้ชมได้เห็นลักษณะไม่ว่าจะเป็นบัน
คล้ายกันคือทางเลื่อนมันจะลาบมันจะราบไม่เป็นบันไดใช่ไหมไม่เป็นขั้น
แต่อันนี้เราเอาแบบบันไดเลื่อนมาให้ดูเห็นไหมเวลาเจ้าหน้าที่มาบำรุงรักษา
แล้วก็จะเห็นการม้วนนะคะเห็นไหมคะเขาเอาแผ่นตรงเนี้ย
แผ่นที่ปิดตรงนี้ออกแล้วก็จะเห็นการม้วนของทางเลื่อน
มันมีช่องว่างไงเวลาที่มันแบบม้วนตัวแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวที่การท่ากำลังตรวจสอบที่พี่เบิร์ตถามน่ะ
คือล้อของกระเป๋าเข้าไปขัดกับแผ่นทางเลื่อนหรือเปล่า
ถ้าไปขัดเนี่ยมันจะทำให้ช่องว่างระหว่างมันเนี่ยมันกว้างขึ้น
แล้วพอช่องว่างมันกว้างปั๊บขาไงมันเป็นช่องพอดีเออ
ที่ทำให้แบบพอทางเลื่อนมันก็ยังเลื่อนอยู่ถูกไหมล่ะ
เพราะมันไม่ได้หยุดการทำงานพอล้อไปขัดปุ๊บมันเป็นจุดเผยออ้า
หรือเปล่าแล้วจังหวะนั้นน่ะตัวคนที่ประสบเหตุเอง
อาจจะไม่ได้มองที่พื้นถูกไหมเพราะเวลาที่เราขึ้นทางเลื่อน
อยู่บนทางเลื่อนแล้วก็จะมองข้างหน้าไม่นั้นก็ก้มมองมือถือ ครับ
พอไม่เห็นช่องว่างตรงนั้นหรือเปล่าขามันก็เลยถูกดูดเข้าไป
อันนี้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ก็มีข้อมูลเคียงข่าวนี้ครับคุณผู้ชม
ที่อยากจะมานำเสนอให้ฟังว่าเอ๊ะถ้าอากาศยานานาชาติดอนเมืองของเราเนี่ย
อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะแต่ในแง่ไม่ดีนะ
คือเป็นอันดับของสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก
เขาเคยจัดอันดับสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกจริงๆเพิ่งจัดเมื่อสิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะ
ค่ะ ยี่สิบเก้า อันดับที่เขาจัดมาเนี่ยคุณผู้ชม
อันดับหนึ่งคือสนามบินคันไซประเทศญี่ปุ่นครับ อันนี้เนี่ยเหตุผลเรื่องของทำเลที่ตั้ง ทำไมอะ
มันมีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นเราก็รับทราบกันดีว่าแผ่นดินไหวบ่อย
ค่ะ แล้วก็มีลมพายุตามฤดูกาลที่มันมาเป็นประจำ เออเออเออ
นามบินดอนเมืองของไทยเราอยู่อันดับยี่สิบหกครับ จากยี่สิบเก้านะ ยี่สิบหก
ยี่สิบหกจากยี่สิบเก้า เหตุผลเลยคือดอนเมืองเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามบินที่มีปัญหาทำเลที่ตั้งครับเหตุผล คืออะไร เหตุผลนะ
ค่ะ เนื่องจากรันเวย์สนามบินมันถูกขนาบด้วยสนามกอล์ฟ
ทำให้มีความเสี่ยงเรื่องของความไม่ปลอดภัยครับ แล้วที่เคยมีข่าวว่าการบินพลเรือนของไทย
เคยถูกติดธงแดงอะคุณผู้ชมเรื่องมาตรฐานความไม่ปลอดภัยซึ่งไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลจาก ครับ
ไอ เค โอ หรือว่าองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ แต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ
สามปีที่แล้วก็ปลดธงแดงได้แล้วนะครับ สนามบินดอนเมืองคุณผู้ชมดูประวัติหน่อย อืม
ก็เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มีการปิดชั่วคราวไป สอง ครั้งครับ
แล้วก็เปิดดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามบินดอนเมืองเนี่ยนับเป็นหนึ่งในสนามบินที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
แล้วก็ เก่าแก่ที่สุดในเอเชียที่ยังดำเนินการอยู่ด้วย แต่เรื่องความเก่าใหม่ของสนามบินอาจจะไม่ใช่ประเด็นครับ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเรื่องทางเลื่อนตรงไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เรารายงานไป อืม
ซึ่งถ้าหากมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องให้ปลอดภัยก็อาจจะป้องกันได้นะครับคือ เวลามีอุบัติเหตุด้านการบินน่ะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมหลายครั้งมันมันไม่ใช่เกิดจากปัจจัยเดียวไง
เป็นข้อผิดพลาดของมนุษย์เองหรือเป็นปัจจัยแวดล้อมที่บางทีก็ควบคุมไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียกร้องได้ไหม ขอเรียกร้องว่า อะไรก็ตาม ที่มันจะต้องใช้กับประชาชน
เรื่องของดูแลความปลอดภัยถ้ามันหมดอายุแล้วเปลี่ยนเลยได้ไหม
ไม่แบบว่าซ่อมแล้วใช้ไปก่อนได้ไหม มันยังใช้ได้แล้วใช้ไปก่อน
ผมขอเรียกร้องตรงนี้ได้ไหม เปลี่ยนเลยอย่าไปประหยัด
บางคนโอ้โหไอ้เบิร์ตมึงโลกสวยจะเอาตังค์ที่ไหนพอ
ตังค์มีพอนะเชื่อผมสิตังค์มีพอกับความปลอดภัยในชีวิตของทรัพย์สินและของประชาชน
อย่าประหยัด นี่ไงพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
มันเป็นลูกโซ่หลายอย่างความเชื่อมั่นของคนในประเทศ
ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวนะครับอืม
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอการตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่าเกิดจากอะไรบ้างนะฮะ ค่ะใช่ ฮะ